อบตในพื้นที่ร้องทุกข์เข้ามาค่ะเขาร้องเรียนมาเรื่องอะไร
ติดตามพร้อมกันเลยในช่วงของตีของร้องถูก
โอ้โห ขยะทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยที่นี่คือลานกีฬาสาธารณประโยชน์นะคะ ครับ
แต่คุณผู้ชมค่ะมีขยะทิ้งเกลื่อนไปหมดแม้เขาจะมีป้ายติดตั้งไว้แบบนี้
แล้วก็ยังมีขยะ แล้วเป็นป้ายที่สาบแช่งด้วยนะ
สำหรับใครที่เอาขยะมาทิ้ง เป็นลักษณะประชดประชันเลยค่ะ
มีการทำให้วอดวายว่ากันไป นะคะแล้วก็บอกในทางกฎหมายด้วยว่า อืม
ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยปรับ ห้าพัน บาท นะคะเรียกว่าเอาทุกทางอะ โอ้
ทางกฎหมายก็เอาทางความเชื่อก็เอา แต่มีป้าย
ทำขนาดนี้แล้วก็ยังไม่วาย มีปัญหาเหมือนเดิมค่ะ
งานนี้ทางทีมข่าวตีของร้องทุกข์
ก็เลยสอบถามนายธัญญะรอดตา
เป็นรองนายกอบตบ่อทองนะคะ

เป็นครั้งสองครั้งแต่ก็ยังมีบางคนเอาขยะมาทิ้ง

เพื่อบ่งบอกถึงว่าให้อยากให้พวกเรารักษาความสะอาด
นี่ท่านก็ตอกย้ำมา
ว่าขอความร่วมมือในการดูแลเรื่องความสะอาดด้วย

จะตกนรกอเวจีปลอยเป็ดนะคุณ

เออนะคะก็ต้องเอาใจช่วยกัน
แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่านี่เป็นสาธารณประโยชน์
เป็นที่สาธารณะที่ต้องช่วยกันดูแล
แล้วใกล้นี้เร็วนี้เห็นบอกว่าจะจัดงาน

หน่วยงานเขาก็กำลังเตรียมงานกันอยู่

ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ